มีเรื่องของการเตือนภัยซึ่งมีคนเจอกรณีเดียวกันซ้ำอีกนะคะ
ก่อนหน้านี้มีการเตือนภัยบอกว่า ขี่รถเนี่ยแล้วก็เฉียวชนกันเกิดอุบัติเหตุ
พอจะเรียกประกันเนี่ยคู่กรณีบอกไม่ต้องเรียก
เอาเงินมาสี่พันบาทเดี๋ยวซ่อมเอง
พอไม่จ่ายก็ถูกต่อว่าจำได้ใช่ไหมคะ
มีคนบอกว่าวันนี้เขาก็เจอนะคะผู้ก่อเหตุรายนี้ทำแบบนี้อีกเหมือนกันนะคะ
ผู้สื่อข่าวลงไปพบกับนายสมเด็จบุญมีค่ะที่จังหวัดปราจีนบุรี
เนื่องจากว่าเมื่อวันที่สองกรกฎาคมเขาขี่มอเตอร์ไซค์
ไปตามเส้นรังสิตนครนายกพอถึงช่วงคลองสามเนี่ย
เฉียวชนกับรถฮอนด้านะคะหมายเลขทะเบียนคอระคังตปตักหนึ่งสองสามเจ็ดกรุงเทพ
ซึ่งเป็นคันเดียวกับที่มีกรณีเรียกเงิน สี่พัน บาทที่นนทบุรี
เขาบอกอย่างนี้หลังเกิดเหตุก็มีปากเสียงกัน
คู่กรณีเรียกค่าเสียหาย เจ็ดพัน ก็ต่อรองเหลือ ห้าร้อย
คู่กรณีไม่ยอมเรียกมาพันหนึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปรถ
แล้วก็คู่กรณีแต่ปรากฏว่าคู่กรณีทำร้ายร่างกาย
เอาเหล็กเนี่ยมาตีเขาจนสลบนะคะแล้วก็ทำให้เขาสมองบวม
ต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลหนึ่งเดือนเต็มเอาเหล็กตีเลยค่ะ
วันนี้ก็เลยออกมาร้องกับผู้สื่อข่าวอยากจะให้ตำรวจช่วยเร่งรัดจับกลุ่มคนก่อเหตุ
ให้รับผิดชอบทีเพราะว่าตอนนี้ผ่านมากว่าสองเดือนแล้วนะคะ
คดียังไม่คืบหน้าแล้วคนร้ายก็ยังทำแบบนี้อย่างต่อเนื่อง

เข้าเลนซ้าย เลนซ้ายก็มีรถฮอนด้าเนี่ย วิ่งประกบซ้ายอยู่ แล้วข้างขวาก็มีรถประกบขวาอีกคันหนึ่ง เราเหยียบขึ้นไป ไอ้คันขวาก็เหยียบตามคันซ้ายก็เหยียบตาม
และจังหวะนั้นนั้นพอดีเราจะเข้าเลนซ้ายเรารถหนัก
ความหมายคือเราลดหนักเราจะหลบทางให้เขาถูกไหมครับ หลบทางหลบทางเขา
พอเราเข้าเลนซ้ายเท่านั้นแหละเขาวิ่งมาชนเราเลย

เจรจาแล้วก็คล้ายว่าเราผิดประมาณนั้นนะครับ
แต่ลงมาดูแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นเขาขู่เอาตังค์อย่างเดียว

เราก็เลยพอรู้ได้ว่าเขามีมิจฉาชีพแล้ว
ใช่ครับ รู้แล้วว่าต้องต้องเป็นแก๊งแน่เลย